คุณผู้ชมคะไม่ว่าจะเป็นคนรักไม่ว่าจะเป็นเพื่อนรัก
รักกันมากแค่ไหนเล่าเข้าปากทีไร
ยิงกันตายเกือบทุกเคสเลยนะคะล่าสุดเป็นเพื่อนรักกลุ่มนึงค่ะ
เป็นพนักงานดับเพลิงด้วยนะครับก็นั่งกินเหล้ากันอยู่
แต่ว่ามันมีคู่นึงเนี่ยเขามีปัญหากันมาประมาณเดือนนึงแล้ว
สุดท้ายกินเหล้าเข้าไปเริ่มมีปากเสียงกัน
เพื่อนคนนึงที่มีฉายาว่าเหลิมดอนยายหนูเนี่ย
ทะเลาะกันเสร็จเดินออกจากร้านเลยก็นึกว่ากลับบ้านไปครับ
ปรากฏกลับบ้านจริงแต่ย้อนกลับมา
คราวนี้มาพร้อมปืนแล้วเข้าไปกระหน่ำยิงเพื่อนยี่สิบกว่านัด

ไม่เอาประยุทธ์ อนุทินก็บอกไม่เอาประยุทธ์ ขอนั่นนะ เอาหมด แข็งแข็งมีเริ่ม เฮ้ยเดี๋ยวมาเริ่ม เดี๋ยวไม่เอานะเริ่ม
นี่ค่ะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งคนที่อยู่ที่ร้านก็เป็นแก๊ง โอ้โห
เพื่อนกันหมดเลยจะสังเกตได้ว่าตอนแรกที่มือปืนเดินถือปืนเข้าไป
พี่เหลิมไม่เอา เนี่ยทุกคนเห็นปืนไงไม่เอานะ นี่ไง
ไม่เอาผู้หญิงเนี่ยเกาะแขนแบบเพื่อนแล้วบอกกลัวส่วนอีกสองคนพยายามจะเข้าไปเพื่อนน่าจะเข้าไปห้าม
สุดท้ายไม่ทันนะคะนี่ เรานับให้เลยค่ะ โอ้นี่เรานับนัดให้เลยนะ
ยิงรัวประมาณสามเซตได้ เนี่ยยิงแบบ ยิงไม่หยุดเลยอะค่ะ นี่สิบสามนัดแล้ว
ยี่สิบสามนัดค่ะ กระหน่ำยิงเพื่อนรักของตัวเองสองคน โอ้โหยี่สิบสามนัดเหรอ
ยี่สิบสามนัดหลังจากนั้น ขับรถหลบหนีไปเลย ค่ะ ก็จะเห็นภาพที่ตอนวิ่งออกไปนะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะเที่ยงคืนยี่สิบเก้านาทีคือ
มันข้ามวันมาเป็นเทศกาลคริสต์มัสแล้วมันน่าจะเป็นเทศกาลความสุขนะครับ
มันกลายเป็นเรื่องราวแห่งความตายหลังเกิดเหตุนะคะตำรวจสพกุยบุรี
พร้อมด้วยกู้ชีพโรงพยาบาลกุยบุรีแล้วก็กู้ภัยรีบเข้าตรวจสอบลงพื้นที่
ร้านเนี่ยคือร้านสวนอาหารบ้านเย็นอยู่ในตำบลกุยบุรีอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ
ลักษณะเนี่ยเป็นซุ้มอาหารปลูกติดกันหลายหลังในซุ้มหนึ่งก็พบกองเลือดขนาดใหญ่อยู่บนพื้นสองกอง
มีปลอกกระสุนเก้ามอมอตกอยู่จำนวนมากส่วนผู้บาดเจ็บสองคนเนี่ย
กู้ชีพกับกู้ภัยรีบนำส่งโรงพยาบาลกุยบุรีแล้วแต่สุดท้ายก็เสียชีวิตนะคะ
ผู้เสียชีวิตสองคนเนี่ยคนแรกชื่อว่านายผู้ชงแสงใสหรือในไผ่ ถูกยิงเข้าที่ลำตัวและศีรษะสิบนัด
ครับ คนที่สองนายธนสิทธิ์อยู่เหมาะหรือในตู่ถูกยิงเข้าที่ลำตัวและศีรษะหกนัด
โอ้โห จะรอดยังไงไหวกระหน่ำยิงขนาดนี้ ผู้ก่อเหตุนะคะที่ชื่อว่าเหลิมดอนยายหนูเนี่ย
ชื่อจริงเขาชื่อธนกฤษแสงเขียวอายุสามสิบเจ็ดปีคนนี้ก็เป็นเจ้าของธุรกิจนากุ้ง
แล้วก็เป็นเพื่อนรักกับผู้ตายทั้งคู่นี่แหละค่ะครับส่วนอีกคนนึงที่เห็นในคลิปเมื่อสักครู่เนี้ย
ที่เป็นมุมมุมทางขวาที่เราขึ้นชื่อสีแดงแดงไว้ให้คนนั้นชื่อนายถนอมศักดิ์เพชรประดับอายุสี่สิบสี่ปี
เป็นคนขับรถพามือปืนหลบหนีเนี่ยในจังหวะนี้เห็นไหมคะครับนายถนอมศักดิ์เนี่ยคือวิ่งไปเนี่ยคือวิ่งไปเอารถแล้วนะ
เพื่อมารอรับเพื่อนพาหนีไป ตำรวจสอบสวนพยานในที่เกิดเหตุก็เล่าให้ฟังบอกว่า
นายธนกฤษเนี่ยมาถึงร้านก่อนเป็นคนแรกประมาณทุ่มนิดมาทานข้าวคนเดียว
หลังจากนั้นสักพักหนึ่งค่ะนายผู้ชงหรือว่านายไผ่ที่เป็นเพื่อนกันที่ถูกยิงตายเนี่ย
ก็เดินทางมาทานอาหารแล้วก็นั่งโต๊ะเดียวกันอีกสักพักหนึ่ง
นายธนสิทธิ์คนตายอีกคนนึงอะพร้อมกับเพื่อนอีกสี่ห้าคนก็มาที่ร้านนี้
แล้วก็มานั่งโต๊ะเดียวกันทั้งหมดทุกคนเลยนั่งทานข้าวด้วยกัน
จนตกดึกแหมเล่าเข้าปากเนอะมันก็มืนเมากันนะคะ
นายผู้ชงหรือว่านายไผ่เนี่ยมีปากเสียงกับนายเหลิมนายเฉลิมเนี่ย
มีปากเสียงทะเลาะกันอย่างรุนแรงนายเหลิมก็อยู่ในอาการมืนเมาอยู่แล้วนะคะ
ทะเลาะกันเสร็จก็ขับรถออกจากร้านไปทุกคนก็เข้าใจว่าเออ
ก็คงทะเลาะกันแล้วก็แบบเออไม่อยู่แล้วไม่กินแล้วไม่นั่งแล้ว
กลับบ้านดีกว่าเข้าใจกันว่าแบบนั้นแต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้แค่กลับบ้าน
เพราะเขากลับบ้านเพื่อไปเอาปืนแล้วย้อนกลับมาที่ร้านพร้อมอาวุธปืน
โดยมีเพื่อนอีกคนก็คือนายถนอมศักดิ์มาด้วย แล้วก็จังหวะเดินเข้าร้านครับ
ก็อย่างที่เห็นในภาพกล้องวงจรปิดเลยคือมือขวาเนี่ยถือปืนแล้วซ่อนไว้ข้างหลัง
จังหวะที่เดินเข้าร้านไป
เดินเข้าไปถึงปุ๊บ ชักปืนขึ้นมาแล้วยิงเลยยิงรัวเลยเนี่ยเนี่ย

เหลิมดอนยายหนูนี่ค่ะเดินเข้าไปอย่างนี้เลยถือปืนแล้วก็เดินเข้าไปแล้วก็ชักปืนยิงรัวยี่สิบสามนัด
กระสุนเข้าทั้งศีรษะและลำตัวของนายผู้ชงกับนายธนสิทธิ์เสียชีวิตทันทีนะคะ ครับ
ท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ
พนักงานสอบสวนสพกุยบุรีนะฮะก็ไปกับชุดพิสูจน์หลักฐาน
นี่คือร้านที่เกิดเหตุนะครับหลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะฮะ
สวนอาหารบ้านเย็น วันนี้ต้องไปเก็บหลักฐานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
หลังจากเมื่อคืนกันพื้นที่เอาไว้แล้วคือไปถึงเนี่ยโอ้โห
ปลอกกระสุนนี่กระจัดกระจายเกลื่อนไปหมดคราบเลือดกองอยู่บนพื้นกับตามเก้าอี้
กับบนโต๊ะเนี่ยเต็มไปหมดนี่ฮะคือบนโต๊ะยังมีกับแก้มกับแก้วอยู่สิบใบนะฮะ
ที่วางอยู่นะฮะ โอ้โห เจ้าหน้าที่เนี่ยเก็บรวบรวมปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามอมอ
ที่ตกในที่เกิดเหตุได้ทั้งหมดยี่สิบเอ็ดปลอกตรงนี้ครับ มีเศษหัวกระสุนปืนบางส่วนด้วยนะครับ
กระจายอยู่เกลื่อนพื้นเลยนะครับนี่คือหลักฐานทั้งหมดที่วันนี้มาเก็บเพิ่มเติมนะครับ
ท่านผู้ชมครับ วันนี้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ลงพื้นที่ไปด้วยนะฮะ แล้วก็ไปคุยกับพนักงานร้านที่เกิดเหตุนะครับ
สวนอาหารบ้านเย็นนี่ฮะที่ติไปคุยด้วยนะครับ ก็ทำให้ทราบว่าก่อนเกิดเหตุในเหลิม
มือปืนเนี่ยก็มานั่งดื่มเหล้าอยู่ที่ร้านกับนายถนอมศักดิ์
ก็คือคนที่ปรากฏในคลิปในกล้องวงจรปิด นะฮะ จากนั้นในเหลิม ได้โทรศัพท์ ค่ะ
ตามนายผู้ชงหรือว่านายไผ่ให้มาหาที่ร้าน ที่ร้านเนี่ยพอในไผ่มาถึงเนี่ย
คนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่าในไผ่มาถึงก็ลักษณะแบบเมามาแล้วล่ะนะ
แล้วนายไผ่ก็โทรเรียกนายตู่หรือว่านายธนสิทธิ์ให้มาหาที่ร้านอีกทีนึง นะฮะ
แล้วในไผ่กับในเหลิมเนี่ยเขาก็คุยกันเรื่องที่ในเหลิม
เคยเอาปืนไปตบหน้าคนรู้จักของในไผ่ นะซึ่งในไผ่บอกกับในเหลิมว่า ค่ะ
ไม่เป็นไรเรามันก็เหมือนพี่น้องกันนะ แล้วก็เอามือเนี่ยตบที่ขาของในเหลิมหลายครั้ง
คือคนที่เห็นเหตุการณ์เขาบอกว่า คือนายเหลิมเนี่ยเขามีท่าทีเหมือนกับไม่ค่อยพอใจ
ที่โดนตบขาแล้วบอกเรามันก็เพื่อนกันแล้วก็ตบขาหลายครั้งเนี่ย
ประมาณอย่างนั้นก็ไม่รู้ว่าต่างฝ่ายต่างเมาแล้วแบบอะไรยังไงอะ
เหลิมเริ่มแบบหน้านิ่งตาขวางแล้ว
คือไผ่เนี่ยบอกไม่เป็นไรแล้วพี่น้องกันแล้วก็ตบตบตบตบที่ขา
คือเวลาเมาอะพูดอะไรก็ไม่เข้าหูทำอะไรก็ไม่เข้าตา
คือไผ่อาจจะดูแบบพี่น้องกันเคลียร์กัน
แต่เหลิมเนี่ยหน้านิ่งตาขวางแล้วไม่พูดอะไร
ไผ่ก็สั่งเหล้ามาดื่มต่อนะฮะแล้วในเหลิมเนี่ย
ก็ลุกออกจากร้านขึ้นรถออกไปนะครับ
คือถ้าเป็นเพื่อนเราเราคิดว่ามันกลับบ้านไปนอนแล้วมั้ง

ชั่วโมงในเหลิมกลับมาครับกลับมากับ นายถนอมศักดิ์

เขากลับมาเนี่ยนายเหลิมเนี่ยกลับมากับนายถนอมศักดิ์นะครับ
มาพร้อมกับอาวุธปืนนะครับ
ไปถึงเนี่ยเดินเข้าไปหาในไผ่กับในตู่
ที่นั่งอยู่กับเพื่อนอีกนะฮะแล้วก็ตะโกนถามว่าใครมีปัญหาอะไรนะ
แล้วก็ตามคลิปในกล้องวงจรปิดเลยนะครับ
คือไปถึงก็ยิงในไผ่กับในตู่อะคือ
ยิงสลับกันไปยิงสลับกันมาสองคนอะ
ที่เราได้ยินเสียงยิงเป็นเซตเซตสามเซต
ก็คือยิงสลับซ้ายขวาซ้ายขวาไปแบบนั้นเลย
เขาก็คือไม่มีโอกาสในการที่จะป้องกันตัวและหลบหนีอะไรเลยอะนะครับ
ยิงจนกระสุนหมดอะ พนักงานที่ร้านที่เห็นบอกอะอืม
เขาบอกว่า พี่ตีผมกลับแล้ว เพราะว่าคุยกันไม่ได้กับเด็กวัยรุ่น
มีแต่คนเก่งเก่งมีปืนกัน เขาว่าอย่างนี้ แล้วเขาก็ไป

แล้วที่เขากลับมาอีกทีก็เที่ยงคืนกว่า

ก็เดินมาพี่เขาพี่คนแรกเขาเดินเข้ามาก่อนแล้วพี่เหลือ

ตอนนั้นเราเห็นอะไรบ้าง ก็เห็นเขาเดินมาแนวมาเลยอะ พี่เหลิมใช่ เขาแบบว่าหน้าเขาแบบไม่พอใจแล้วอะ ป่าหน้าตาเป็นไง ยังไงลองขยายเขาว่าไม่พอใจหน่อย เขาหน้าเขาแบบ
ยิ้มแบบหน้าเขาเหมือนคนโกรธอะ แล้วเขาก็เงียบไปแบบไม่พูดอะไรเลยอะให้พี่ภัยพูดอยู่
คนเดียวว่าเราเพื่อนกันนะเราเพื่อนกันนะอะไรแบบเนี้ย อ่าในเหลิมกับในเหลือ

แต่คุณเป็นคนขับรถพาเขามานะ

ตอนขับรถพามาอาจจะไม่รู้ก็ได้
ใช่ไหมว่าเขาจะมายิงอะไรยังไงแต่ขับรถพาเขาหนีไปเนี่ย

โอ้โหก็คุณก็เดินเข้ามาในร้านด้วยในกล้องวงจรปิดอะ
กระสงกระสุนยิงกันโอ้โหเกลือนดังกันขนาดนั้นอะ
คุณต้องรู้แล้วล่ะว่าเพื่อนคุณโอ้โหไปยิงคนตายอะใช่ไหม

พนักงานที่ร้านบอกว่าในเหลิมผู้ต้องหาเนี่ย
เขามาดื่มกินที่ร้านนี้เป็นประจำนะครับ
ก็จะชอบติดค่าอาหารเอาไว้ก่อนแล้วจะมาจ่ายที่หลัง

ขณะที่นายทงชัยหรือว่าในเล็กนี่ก็เป็นเพื่อนของผู้ตาย

บอกว่าเอาจริงนะ ทั้งหมดเนี่ยก็เพื่อนกลุ่มเดียวกันนี่แหละ
แต่เมื่อหนึ่งปีก่อนเนี่ยในไผ่ผู้ตายเนี่ย
เขาเคยมีเรื่องบาดหมางกับเพื่อนอีกคนนึงที่ชื่อบอย

แล้วพี่ทงชัยก็บอกว่าติอย่าเพิ่งงงเดี๋ยวพี่ค่อยเล่าให้ฟัง
นี่เป็นอย่างนี้ คือเหลิมเนี่ยพอเห็นว่าไผ่กับบอยเนี่ย
เขามีปัญหากัน ก็เลยมาเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยให้

ติก็เลยบอกว่าเดี๋ยวกลัวอรัชพรจะงง

กระทั่งเมื่อคืนนี้เนี่ย ก็ไปต่างฝ่ายต่างก็ดื่มเหล้ากันนั่นแหละนะ
แล้วอยู่ดีก็ดันไปพูดเรื่องเก่าขึ้นมาอีก

ก็เลยทำให้ในเหลิมเนี่ยกับในไผ่รวมทั้งในตู่ด้วยเนี่ย
เหมือนกับเขาก็โตเถียงกันเหตุการณ์ในวันนั้นที่เคยมีปัญหากันอย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น

คือพอคุยไปคุยมาเหมือนกับ ไผ่ที่ถูกยิงเนี่ยที่เสียชีวิตเนี่ยเขาก็ไปตบขาในเหลิม

เพื่อนกันอย่างนี้ แต่ว่าเหลิมเนี่ยเขาไม่ไม่พอใจ เขาไม่เป็นเพื่อนด้วย
เนี่ยฮะ เหมือนกับว่าลักษณะไม่พอใจไม่พอใจโต้เถียงกันอะไรกัน พี่น้องด้วย
ทีแรกก็คิดว่าในเหลิมกับในเหลือเนี่ยคงจะรำคาญคงรำคาญไผ่กับตู่
นายผู้ชงหรือว่าไผ่ที่เสียชีวิตเนี่ยแล้วแบบเห็นเขาลุกออกจากร้านไปแล้วไง
ลุกออกจากวงเล่าแล้วก็ขับรถออกจากร้านไปก็คิดว่าเออสงสัยคงรำคาญกลับบ้านไปแล้วมั้ง
ปรากฏว่าย้อนมาอีกรอบหนึ่งฮะสองชั่วโมงได้ย้อนมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ
แล้วก็เอาปืนมากระหน่ำยิงเนี่ยฮะทั้งนายธนสิทธิ์กับนายผู้ชงเนี่ย
ไผ่กับตู่เนี่ยจนเสียชีวิตนะครับพนักงานของร้านเนี่ยบอกว่าโอ้โหวันนี้ก็
ต้องทำความสะอาดกันแบบลำบากเลยอะคราบลงคราบเลือดยังแห้งกรังอยู่ติดที่พื้นใช่ค่ะ
ต้องฉีดน้ำทำความสะอาดนะครับปัดกวาดเช็ดถูกันหมดนะฮะ
เดี๋ยวก็ต้องรอจังหวะในการที่จะเปิดร้านอีกทีนึง ค่ะ เราได้ไปคุยกับ
พ่อของนายธนสิทธิ์หรือในตู่ผู้ตายหนึ่งในผู้ตายด้วยนะคะ ครับ
พ่อชื่อนายสมจิตอยู่เหมาะเป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่หกตำบลกุยเหนือด้วยค่ะ
พ่อบอกคำแรกเลยบอกกับคุณติบอกลูกพ่อเป็นคนดี
ลูกพ่อไม่เคยมีเรื่องกับใครแล้วปกติอะลูกพ่อไม่ได้เป็นคนที่จะดื่มเหล้าบ่อย ครับ
ก็จะมีบ้างเวลาสังสรรค์กับเพื่อนบางครั้งเท่านั้นเอง
เกิดเหตุการณ์แบบนี้พ่อน่ะทำใจไม่ได้อยู่แล้ว
แต่ที่สงสารที่สุดก็คือหลานพ่อสองคนลูกของในตู่ยังเล็กอยู่เลย
ต้องกลายเป็นเด็กกำพร้าพ่อซะแล้ว
อยากให้ตำรวจติดตามนำตัวในเหลิมแบบในเหลือเนี่ยมาดำเนินคดีตามกฎหมายให้ได้เร็วที่สุด ลูกชายผมไม่ใช่คนเกเรคนทำกิน ทำงานเทศบาลนะครับอยู่ดับเพลิง ทำอาชีพอะไรครับ
ดาเขาไม่กินอยู่ปัจจุบันอะไรเนี่ยเขาไม่กินหรอกอยู่บ้านเขาก็ไม่กิน ด้านนายอาทิตย์แสงสายน้องชายของนายไผ่ผู้ตายอีกคนหนึ่งนะคะ
ก็บอกว่ากลุ่มของนายเหลิมกับนายเหลือแล้วก็เพื่อนของพี่ชายเขาเนี่ยจริง
จริงเคยมีเรื่องบาดหมางกันหลายครั้งแล้ว
ล่าสุดเลยก็คือต้นเดือนที่ผ่านมานี่แหละ
ในเหลือคนที่ขับรถพาในเหลิมหลบหนีเนี่ย

ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นในไผ่กับในบอยใช่ไหม

แต่จริงแล้วเหลือเองก็มีปัญหากับในบาสที่เป็นรุ่นน้องของในไผ่เหมือนกัน
คือมันอีลุงตุงนังกันไปหมดเลยค่ะ
คนนั้นมีปัญหากับรุ่นน้องคนนี้คนนี้มีปัญหากับรุ่นพี่คนนั้นอะไรอย่างนี้
สุดท้ายก็ดันเอามาคุยกันในวงเล่าที่เมากันแล้วด้วยไง
มันเลยเลยเถิดมันเลยบานปลายกลายเป็นเรื่องทะเลาะรุนแรงแล้วก็จบที่เหตุการณ์แบบนี้ค่ะ
วูบผมว่าก็ต้องมันก็น่าจะยิงนะตรงนั้นไม่ใช่แบบว่าออกไปแล้วเข้ามา
คนเราออกไป ถ้าคนเราโมโหคนความคิดผมนะแค่สามสิบนาทีแยกย้ายกันไปมันต้องอารมณ์มันต้องเปลี่ยนไปความคิดต้องเปลี่ยนไปแล้วครับ สำหรับศพของในไผ่กับในตู่ตอนนี้ก็ยังอยู่ที่สถาบันนิติเวชนะคะ
ก็คาดว่าญาติญาติน่าจะเดินทางไปรับศพได้วันพรุ่งนี้ค่ะ ครับ
ก็ได้ไปสอบถามข้อมูลจากคนในครอบครัวนะครับ
คือที่บ้านเนี่ยเปิดเป็นฟาร์มเลี้ยงกุ้งขนาดใหญ่นะฮะ
ชุดสืบสวนก็ไปสอบปากคำครอบครัวในเหลิมพอดีนะครับ

คนในครอบครัวก็ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกับผู้สื่อข่าวนะครับ
แต่ว่าให้ปากคำกับเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ตอนนี้ทุกคนก็บอกว่ายังไม่พร้อมให้ข้อมูล
ชาวบ้านในพื้นที่บอกกับทีมข่าวของเราบอกว่า
เหลิมคนก่อเหตุที่ยังหลบหนีเนี่ย
คือเอาจริงนะถ้าโดยปกติทั่วไปเนี่ยเขาก็เป็นคนดีคนนึง ก็เคย ค่ะ
ช่วยเหลือชาวโบ้งชาวบ้านเวลามีปัญหาเดือดร้อนอะไร
เรื่องที่เกิดขึ้นเขาก็ไม่รู้รายละเอียดอะไรกันเหมือนกัน เขาคนดีมา ดียังไงครับลองขยายให้ผมหน่อยครับ ดียังไง ตอบไม่ถูก คือคือดีช่วยเหลือคนอื่น
ดียังไงพี่ที่คำว่าคนดีของพี่อะ
ก็คือในความคิดของพี่ที่พี่คิดว่าเขาเป็นคนดี

เขาคงเป็นคนช่วยเขามั้ง

พี่ก็แต่เราเคยเห็นเขาติดคุกไหมอะ

เราไม่ได้ไอ้นั่นเขาไง

ใกล้ชิดเขาอะไรอย่างนี้

ขออนุมัติศาลออกหมายจับทั้งสองคนเลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับเผื่อใครพบเห็นนะครับ

หรือว่าในเหลิมนะมีฉายาเหลิมดอนยายหนูอายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ
กับเพื่อนนะฮะที่พาหนีนะฮะชื่อนายถนอมศักดิ์เพชรประดับหรือว่าในเหลืออายุสี่สิบสี่ปีนะครับ
ทั้งสองคนถูกออกหมายจับในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
ประวัติของในเหลิมนี่ไม่ธรรมดานะครับจากข้อมูลที่ได้นะครับ
เป็นนักธุรกิจนากุ้งผู้กว้างขวางในพื้นที่
เคยมีคดีใช้ปืนยิงผู้จัดการวงดนตรีกับแดนเซอร์เสียชีวิต
ในพื้นที่บ้านดอนมะขามอำเภอกุยบุรีมาแล้วเมื่อปี สองพัน
แต่ตอนนั้นเนี่ยตามรายงานบอกว่าเขาก็เคลียร์คดีได้
เหมือนกับมีการเคลียร์ขดงเคลียร์คดีชดชงชดใช้อะไรกันยังไงเนี่ยนะฮะ
สุดท้ายตอนนี้ก็มาก่อคดีขึ้นอีกจนได้นะครับ